พาคุณผู้ชมไปที่นครราชสีมานะคะมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงค่ะเขาหึงแฟนสาวของเขาเขาก็สะกดรอยว่าแฟนสาวของเขาไปไหนปรากฏว่าไปเห็นว่าแฟนสาวเนี่ยไปนั่งล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้ชายแต่เพื่อนผู้ชายหนึ่งในนั้นน่ะเป็นแฟนเก่าของแฟนสาวเขาก็เลยยิ่งหึงเข้าไปใหญ่ก็ไปทำร้ายร่างกายเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บนะคะทางผู้เสียหายเขาก็เลยมีการ
แต่ตัวคู่กรณีตัวคนก่อเหตุนะคะบอกว่าโอ๊ยมันเยอะไปลดได้ไหม
ขอแค่คนละหมื่นห้าพอแต่ผู้เสียหายเขาไม่ยอม
ทีนี้ทางฝั่งคู่กรณีก็ไม่ยอมเหมือนกันบอกว่าถ้าไม่เอาหมื่นห้าก็ไปฟ้องศาลเอา
นี่ คือที่สำคัญก็คือคนเจ็บเนี่ย เขาไม่ใช่แฟนเก่าของแฟนตัวเอง
เขาไม่ได้รู้เรื่องเขาอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ แต่ตีผิดคนฮะทำร้ายผิดคนฮะ
ทีเนี้ย นี่เขาไม่เรียกเป็นแสนก็บุญแล้วนี่เขาเรียกสามหมื่นนะ
เราส่งทีมข่าวของเราติดต่อไปทางคนเจ็บนะคะนายสำริดมาแก้วหรือในหยงค่ะ
อายุยี่สิบหกปีเขาเล่าให้ฟังว่าที่โต๊ะมีห้าคนครับ
คือตัวเขาเอง ในโด่ ในดัง ในบอม และพลอย
พลอยกับในบอมเคยเป็นแฟนกันพลอยเป็นผู้หญิงนะคะ
ก่อนเกิดเหตุน้าชายของเขาเป็นเจ้าของร้านเหล้าอันนี้
บอกว่าเห็นผู้ชายสองคนขับรถผ่านหน้าร้าน
ขับไปไปมามาหลายรอบเหมือนดูลาดเหลาอะไรบางอย่าง
แล้วชายสองคนนี้ ก็เข้ามานั่งสั่งเครื่องดื่มในร้าน
ตอนนั้นทั้งร้านมีแค่สองโต๊ะก็คือโต๊ะผู้เสียหาย
กับโต๊ะผู้ก่อเหตุตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นแบบนี้ค่ะผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ในร้านอะนะ
เอาขวดเบียร์ตีหัวเขาเลยในหยงอะนะจากด้านหลังนะ
ตีทางด้านหลังจากนั้นค่ะนายนัทแฟนคนปัจจุบันของพลอย
และเพื่อนอีกสองคนก็เดินเข้าร้านมา ในนัทมีมีดนะคะ
แล้วก็พุ่งเข้ามาจะแทงแต่โชคดีที่น้าชายของเขาที่เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
ปัดมือในนัทออกส่วนเพื่อนเขาอีกสองคน
สนับมือมาเลยนะคะมารุมทำร้ายแล้วก็ใช้ขวดเบียร์ตีหัว
แล้วก็ทำร้ายในดังคืออีกคนนึงที่อยู่ในวงเนี่ยค่ะ
รวมคู่กรณีทั้งหมดเนี่ยนะมีห้าคน
พอพวกในนัทก่อเหตุได้สักพักในบอม
กับไนโด่ เขาเดินออกไปสูบบุหรี่
ก่อนหน้านี้เดินย้อนกลับเข้ามาในร้าน
ทีนี้แหละพอคนร้ายเห็นในบอมในบอมเป็นแฟนเก่าของพลอย
แฟนสาวตัวเองก็เลยถึงบางอ้อว่าอ้าว
ที่ทำร้ายไปผิดคนนี่
ตั้งใจจะมาเล่นบอม ก็เลยทำยังไงอะตีเขาไปแล้วทำร้ายเขาไปแล้วมันหนีเลย
ออกจากร้านขี่รถจักรยานยนต์หนีเลยแล้วเขาเจ็บหนักอะ โอ้โห
แต่คนที่ซวยก็คือหยงกับดัง
หยงก็เลยบอกว่า เขากับพลอยเนี่ย

พลอยเป็นแฟนเก่าบอมเพื่อนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลอยไปมีแฟนใหม่
พลอยก็ตอนนั่งอยู่ในวงเล่าก็ดูเหมือนกับจูจีกับในบอมนะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละ
ที่ในนัทแฟนปัจจุบันของพลอยเขาก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยมาก่อเหตุนี้นะคะ ตีที่หัวผมเลยเข้ามาข้างหลังนะอ่า แล้วไอ้แล้วไอ้เนี่ยครับไอ้ที่มาที่มาตามแฟนเขาอะคือเขาเอามีดเข้ามาแทงเลย แต่ว่าไม่ไม่โดนผมเพราะว่าพี่ผมที่เป็นเจ้าของร้านอะเขาเข้ามา
ปัดให้ก่อนตัวแฟนผู้ชายเขาก็ลากออกไปจากนอกร้าน ใช่ตีก่อนแล้วค่อยลากผู้หญิงออกไปผู้หญิงก็นั่งอยู่เนี่ยเฉยๆเป็นแฟนของเพื่อนน้องผม ตีก่อนแล้วค่อย
ทางตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาก็เลยบอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาในนัดกับเพื่อน
เพราะว่าต้องรอผลตรวจร่างกายจากคนเจ็บก่อน
เรื่องต้นคนเจ็บก็เลยบอกว่าได้คุยกับทางคนก่อเหตุ
แล้วว่ามีการตกลงเรียกร้องค่าเสียหายกันเอาไว้

ว่าตัวฝ่ายก่อเหตุเขาไม่ยอมจ่ายให้คนละ
สามหมื่นจะขอจ่ายให้แค่คนละหมื่นห้า

ต่อให้ถูกคนก็ทำไม่ได้นะฮะแบบนี้